ทุกผู้ชมครับเหตุสลดที่เกิดขึ้นที่บึงโขงหลงที่บึงกาลนะฮะ
เรื่องของการจมน้ำเสียชีวิตที่พ่อพาลูกสองคนไปเล่นน้ำ
มีเพื่อนของลูกไปด้วยนะครับสุดท้ายก็จมน้ำกัน
พ่อก็พยายามไปช่วยเพื่อนก็พยายามไปช่วย
ก็เลยจมเสียชีวิตไปสี่ศพค่ะนะฮะตำรวจสพเหล่าหลวงนะครับ
ตอนได้รับแจ้งเหตุเนี่ยไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ว่ามีคนจมน้ำแม่น้ำที่เป็นแม่น้ำโขงนะฮะ
สี่คนด้วยกันเป็นแม่น้ำโขงในพื้นที่บ้านเหล่า
หลวงหมู่สามตำบลดงบังอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาลนะฮะ
แต่พอไปถึงก็ไม่เจอแล้วครับต้องให้นักประดาน้ำลงไปงมนะครับ
แล้วก็นำขึ้นมาได้นะฮะก็เสียชีวิตแล้วนะฮะทั้งสี่ศพนะครับ
ชาวประมงก็มาช่วยกันนะฮะชาวประมงชาวบ้านแถวนั้นนะครับ
เบ็ดเผือกใส่ทุ่นน้ำหนักลากไปตามแม่น้ำโขง
ชั่วโมงกว่าถึงจะพบร่างทั้งสี่ศพนะครับ
สี่ศพนี้นะครับมีนายอาทิตย์มากฐินอายุสามสิบเจ็ดอันนี้เป็นพ่อนะครับ
แล้วก็มีน้องกีต้าอายุสิบสองปีลูกชายคนโตของนายอาทิตย์
กับน้องเบสอายุห้าปีเป็นลูกชายคนเล็กของนายอาทิตย์
แล้วก็มีเพื่อนของลูกอีกคนนึงนะฮะชื่อว่าน้องโชคอายุสิบสองปี
เป็นเพื่อนของน้องกีต้านี่ฮะสี่ศพด้วยกันนะครับท่านผู้ชมครับ
เป็นชาวบ้านบ้านดงโทนตำบลดงบังอำเภอบึงโขงหลง
ก็เจอร่างนำขึ้นมาญาติก็เนี่ยฮะร่ำให้กันแทบขาดใจ
ผู้ใหญ่หนึ่งเด็กสามนะครับรวมสี่ศพ
คุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐที

ไปพื้นที่จุดเกิดเหตุแม่น้ำโขงนะฮะ
ตรงแถวนั้นนะฮะที่เกิดเหตุ
ก็ได้ไปคุยกับคนงานขับรถแบ็คโฮของบริษัทดูดทราย

คนงานทั้งหมดเนี่ยที่อยู่ด้านบนของแม่น้ำ
ไม่ได้ลงมาทำงานนะครับเพราะว่าเป็นวันหยุด
ปกติตรงนี้เป็นเขตห้ามลงเล่นน้ำอยู่แล้ว
เพราะเป็นพื้นที่ที่บริษัทที่ได้รับสัมปทานเนี่ย
เขาจะต้องดูดทรายกันค่ะนี่นะฮะ
ความลึกของน้ำนะถ้ามองด้วยตาเปล่านะ

ท่านผู้ชมมองด้วยก็ได้เนี่ยเขาบอกว่าถ้ามองแบบเนี้ย
มันเหมือนตื้นค่ะดูเหมือนไม่เท่าไหร่เห็นไหม
เหมือนกับเห็นพื้นข้างใต้น้ำอะไรอย่างนี้
เนี่ยจุดนี้เลยที่เขาจมน้ำกันเสียชีวิตเนี่ย
เหมือนไม่เหมือนไม่ลึก ใช่ไหมเหมือนกับเดินไปได้ด้วยซ้ำ ใช่
แต่คนงานแถวนั้นบอกว่ามันลึกแปดถึงสิบเอ็ดเมตร แปดถึงสิบเอ็ด โอ้โห

คือเดินเดินไปเนี่ยพลึบลงไปเลยนะครับ
ถ้าคนมาเล่นน้ำแถวนี้เนี่ยแล้วมีคนงานนะ
เขาจะห้ามเลยว่าอย่าไม่ให้เล่น
แต่เมื่อวานเนี่ยโชคร้ายจริง
เป็นวันที่เขาไม่ได้ทำงานกัน

ไม่ได้มาดูดทรายกันนะฮะไม่ได้มาขุดพื้นที่ตรงนี้กันนะครับ
ก็เลยคาดว่าพอไม่มีคนอยู่ด้วยไม่มีคนงานคอยห้ามด้วย
ก็เนี่ยฮะพอมีชาวบ้านมาก็ลงไปเล่นน้ำกันก็จมเสียชีวิต
โอ้โหฟังแล้วน่ากลัวนะ
ชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นยังไงฟังไว้เป็นข้อมูลด้วยนะครับ
ส่วนที่บ้านของ ผู้ตายทั้งสี่ศพนะครับ
วันนี้ก็มีการจัดพิธีศพกันนะครับ
นางปัธมาธรรมทศอายุสามสิบหกปีภรรยาของนายอาทิตย์
ที่ก็เสียทั้งสามีแล้วก็ลูกสองคนนะครับ
นายอาทิตย์ที่เป็นพ่อแล้วก็น้องกีต้ากับน้องเบส
ลูกชายวัยสิบสองขวบกับวัยห้าขวบ
บอกว่าบ่ายเมื่อวานนี้สามีพาลูกชายสองคน
แล้วก็เพื่อนของลูกอีกสองคนที่เป็นเพื่อนบ้านฝั่งตรงข้าม
บอกว่าจะไปเล่นน้ำคลายร้อนกันที่ริมแม่น้ำโขง
ก็ห่างจากบ้านสักสองกิโลเมตร
สามีของเธอก็พาเด็กนั่งรถพ่วงข้างไปนะฮะ
จุดเกิดเหตุตรงนี้ไม่ค่อยมีคนไปเล่นน้ำ
เพราะเป็นพื้นที่ดูดทรายของบริษัทแห่งหนึ่ง
คือสามีเนี่ยคงจะไม่รู้นะครับ
ก็เห็นว่าจุดนี้คงจะว่างไม่มีใคร

เด็กที่ไปด้วยกันเนี่ยทั้งหมดเนี่ยคือ
นายอาทิตย์แล้วก็ลูกสองคนกับเพื่อนลูกอีกสองคนเป็นเด็กสี่คน

เด็กที่รอดชีวิตเนี่ยเด็กผู้ชายเนี่ยไม่ได้ลงเล่นน้ำด้วยนะฮะคนนั้น
ซึ่งเล่าให้กับภรรยาของนายอาทิตย์ฟังว่า
ตอนนั้นนายอาทิตย์ได้พาน้องเบสขี่คอแล้วก็เดินลงไปเล่นน้ำนะฮะ
น้องเบสลูกชายคนเล็กวัยห้าขวบ
นายอาทิตย์พาขี่คอแล้วเดินลงไปเล่นน้ำ
ส่วนน้องกีต้าลูกชายคนโตก็เล่นน้ำอยู่ใกล้กัน
ระหว่างนั้น นายอาทิตย์น่าจะพลัดตกลงไปในแอ่งกระทะ ค่ะ
ที่คนงานเขาบอกมันเป็นหลุมลึกลงไปประมาณสิบเอ็ดเมตร
คือเหมือนอยู่ดีลึกฟึ๊บลงไปเลยอย่างนี้
เดินไปแล้วก็ฟุบลงไปเลยนะฮะ
แล้วจมหายไปพร้อมกับน้องเบสลูกคนเล็ก
น้องกีต้าลูกคนโตนะก็จมหายไปในเวลาไล่เลี่ยกัน
ระหว่างนั้นน้องโชคนะฮะเพื่อนของน้องกีต้าวัยสิบสองขวบ
เด็กบ้านตรงข้ามเห็นน้องกีต้ากำลังจมน้ำก็ไหว้ไปช่วยน้องกีต้า
ก็เลยกลายเป็นว่าสี่คนนี้จมหายไปหมด
ทั้งสี่คนนะครับก็รอดอยู่คนเดียว
ก็คือเด็กที่ยังไม่ทันลงไปนะฮะ
กว่าจะมางมหากันเจอนี่ก็ค่ำแล้วนะครับไปเมื่อบ่ายนะฮะ

เพราะว่านายอาทิตย์คือเสาหลักของครอบครัวที่คอยเลี้ยงดูลูกแล้วก็ภรรยา
เท่ากับว่าตอนนี้เธอต้องใช้ชีวิตอยู่กับลูกสาวคนโตอายุสิบสี่ปี
เหลือกันแค่สองแม่ลูกซึ่งตอนนี้ยังไม่รู้ว่าจากนี้ไปเนี่ยชีวิตจะเดินหน้าต่อไปยังไง
ทำใจกับสภาพที่เป็นอยู่ไม่ได้คือ มันต้องมาเห็นเห็นเรียงกันอย่างนี้สามคนพร้อมกันกับเด็กข้างบ้านอีกคนนึงตอนที่ขึ้นมา
คือ มันเร็วมากช่วงเวลาแค่ไม่ประมาณครึ่งชั่วโมงที่เขาออกจากบ้านไปอยากจะบอกว่า ก็เสียใจนะคะที่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้น
แต่ก็ไม่โทษ ว่าเป็นความผิดใครไม่โทษว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ก็อยากให้ทุกคนถ้าเกิดว่าเขาคิดว่า เขาหมดเวรหมดกรรมแค่นี้แล้วก็ขอให้เขาไปสบายค่ะ
ก็จะพยายามทำใจให้เร็วที่สุดและทำต่อไปให้ดีที่สุด

อยากให้มาคิดว่ามันเป็นแค่ฝันที่ตื่นขึ้นมาแล้ว

นี่ฮะหัวอกคนที่เป็นทั้งแม่แล้วก็เมีย
สามีหนึ่งศพลูกชายอีกสองศพนะครับ
ส่วนแม่ของน้องโชคนะฮะ
เพื่อนที่ อยู่บ้านตรงข้ามแล้วไปด้วยกันนะครับคุณแม่ชื่อสมพรอายุสามสิบแปดปี
บอกว่าเมื่อวานนี้ลูกชายมาขออนุญาตจะไปเล่นน้ำคลายร้อนกับเพื่อนที่อยู่บ้านตรงข้าม
เธอก็พยายามบอกลูกอยู่ว่าไม่ให้ไปเพราะมันอันตราย
แต่ว่านายอาทิตย์ก็รับปากว่าไม่เป็นอะไรเดี๋ยวจะดูแลให้ไม่ต้องห่วง
เธอก็คิดว่าเออคงไม่เป็นอะไรก็ให้ไป มารู้ข่าวอีกทีก็คือ
จมน้ำเสียชีวิตตอนนั้นทำอะไรไม่ถูกตกใจมาก
มาเห็นศพลูกชายยิ่งทำใจไม่ได้สงสารลูกมาก
แล้วแทนที่วันนี้นะเนี่ยครับท่านผู้ชมครับสิบหกมีนาคมเนี่ย
นี่คือวันคล้ายวันเกิดของน้องโชค ต้องจัดงานวันเกิดให้กับลูก
แต่กลายเป็นว่าต้องมาจัดงานศพให้แทนนะฮะ
แผนการที่วางกันไว้ว่าเดี๋ยวจะพาลูกไปหาอะไรอร่อยกินในวันเกิดเนี่ย
สุดท้ายแล้วก็ไม่ได้ไป
คันรู้ว่าเขาจะไปในจุดนั้นแม่ก็สิบ่ให้ไป
ทั้งทั้งที่จะเป็นวันเกิดของเขาวันนี้ แต่แม่ไม่เหลือแล้ว

ตอนนี้ก็ยังทำใจไม่ได้ อยากยังตัดใจไม่ได้
ทุกอย่างที่ทำใจไม่ได้คือเห็นสภาพน้องเหมือนไม่มีอะไรใส่เลย
ในร่างกายเหลือกางเกงตัวเดียว
แม่เสียใจที่ลูกน่ะ
แม่พูดแล้วพยายามพูดพยายามห้ามแต่ลูกไม่ฟังแม่เลย
ก็น้องหนูก็ฟังไว้ด้วยนะฮะ
บางทีการเล่นน้ำบางทีมันก็
เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นบ่อยนะ นะมีนายบุญเพ็งศรีเข้มอายุหกสิบเจ็ดเป็นรองนายกอบตดงบังนะครับ ใช่ค่ะ
บอกว่าตั้งแต่เกิดมาเนี่ยนะไม่เคยเห็นเหตุการณ์ที่มีเสียชีวิตในหมู่บ้านเยอะแบบนี้เลย
เสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็ได้เล่าถึงเรื่องแปลกที่เกิดขึ้นก่อนจะเกิดเหตุสลดนี้นะครับ
เมื่อสามสี่วันก่อนมีรถกระบะคันหนึ่งไปชนอยู่ที่เยื้องทางเข้าหมู่บ้าน
คนที่ไปดูเหตุการณ์เนี่ยเห็นสภาพของรถกระบะแล้ว
เชื่อว่าคนขับกับผู้โดยสารที่มีกันอยู่สี่คนในรถเนี่ยดูแล้วไม่น่ารอด

แต่ปรากฏว่ารอดทั้งหมดก็เลยอดคิดไม่ได้ว่ามันเป็นอาถรรพ์อะไรหรือเปล่า
อย่างเช่นแม่น้ำโขงนี่เขาเชื่อเรื่องพญานาคค่ะนะฮะ
นายบุญเพ็งเนี่ยบอกว่าอาถรรพ์พญานาคสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แม่น้ำโขงหรือเปล่า
เพราะว่าอาจจะต้องการหาตัวตายตัวแทนอะไรหรือเปล่า
สี่ศพจากรถกระบะอ่าไม่ตายทีนี้พอมีพ่อกับลูกแล้วก็เพื่อนเพื่อนไปเล่นน้ำตรงนี้
ก็เลยมาเสียชีวิตสี่ศพแทน
ถึงว่าเป็นเรื่องของศัยศาสตร์แล้วเนี่ยเรามองไม่เห็น
มันอาจจะมี ไอ้พญานาคหรืออะไรที่เขาจะมาเอาชีวิต พี่น้องประชาชนเราไป

เป็นคนบ้านเรานี่แหละเขาว่า
บ้านบ้านเรามีงานใหญ่ มีงานใหญ่ ไม่รู้บ้านหนองโทนเขาทำอะไรมีงานใหญ่พอ

ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณผู้เสียชีวิตทั้งหมด

ยังไงก็ฝากเตือนกันไว้ด้วยนะครับ
เพราะว่าคนงานแถวนั้นบอกว่า
ดูเหมือนตื้น ใช่ค่ะหลายที่ค่ะเวลาจะเล่นน้ำ
ด้วยตาเปล่าโดยเฉพาะคนที่อาจจะไม่คุ้นเคย
กับสถานที่แบบเนี้ยครับมันไม่รู้ว่าตื้นลึกขนาดไหนอ่า
ก็จะมีพิธีชาปนกิจศพวันพรุ่งนี้นะฮะ